ขณะที่ประสบกนิกรชาวไทยยังคงเดินทางไป
ถวายบังคมพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กระทรวงสาธารณสุขนะคะได้ส่งทีมเยียวยาจิตใจ
จาก กรมส่งเสริมสุขภาพจิตค่ะครับ
ลงพื้นที่นะคะไปให้คำแนะนำแก่ประชาชน

ทั้งที่บริเวณถนนราชดำเนินและท้องสนามหลวงอย่างใกล้ชิดนะคะ
รายงานสดจากบริเวณถนนราชดำเนินค่ะ
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพและภาคเอกชน
จัดรถบริการรับส่งฟรีให้กับประชาชน
ที่ต้องการเดินทางไปถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ

วันนี้จะไม่มีการปิดถนนโดยรอบแต่อย่างใด
บรรยากาศภายในพื้นที่บริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงและถนนราชดำเนิน
ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางไปที่พระบรมมหาราชวังกันอย่างเนืองแน่น
ซึ่งหลายคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดและเช่าที่พักใกล้กับที่นี่
เพื่อจะเดินทางไปถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
มาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานพี่ดูรายการโทรทัศน์นี่แหละ
แล้วก็มีคนหนึ่งก็บอกว่า เจ้านายจะว่ายังไงก็ไม่สนใจเขาจะมา
พี่ก็เลยตัดสินใจนั่งรถมาเลย หนีที่บ้านมาจะเจอใครข้างหน้าช่างมัน
พี่ว่าจะต้องเจอคนดีๆในในที่นี่พี่ก็ตัดสินใจมา
ยังไงพี่ต้องมาแสดงให้รู้ว่าประชาชนคนนี้รักในหลวงแค่ไหน
ส่วนการรักษาความปลอดภัยและการอำนวยความสะดวกในเรื่องการจราจรนั้น
พันธุ์ตำรวจเอกพิทักษ์สุทธิกุลผู้กำกับการตำรวจนครบาลชนะสงคราม
เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีว่าวันนี้จะไม่มีการปิดการจราจร
ในเส้นทางโดยรอบถนนราชดำเนิน
แต่ก็ได้เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์อย่างเต็มที่
โดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลจัดกำลังตำรวจควบคุมฝูงชน
จำนวนสามร้อยนายกองบังคับการตำรวจจราจรห้าสิบนาย
ตำรวจท้องที่ ยี่สิบ นายเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน
ที่เดินทางมาบริเวณถนนพระราชดำเนิน
ด้านกระทรวงสาธารณสุขส่งทีมเยียวยาจิตใจกรมสุขภาพจิต
ลงพื้นที่บริเวณถนนพระราชดำเนินและท้องสนามหลวง
เพื่อให้คำปรึกษากับประชาชนในการดูแลรักษาสภาพจิตใจ
และจากการพูดคุยกับคณะทำงานก็พบว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
เป็นพระมหากษัตริย์ที่คนไทยรัก
การสูญเสียครั้งนี้จึงเป็นเรื่องยากที่จะทำใจ
จึงทำให้ต้องจัดชุดเยียวยาสภาพจิตใจ
ให้คำปรึกษาโดยใช้หลักเทคนิคของนักจิตวิทยา
ซึ่งขสมกก็จะจัดรถรับส่งฟรีให้กับประชาชนตลอดทั้งวันนี้
ไปจนถึงวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายครับ เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถนนราชดำเนิน